แต่ว่ามีหนึ่งคนไทยที่เป็นหนึ่งในจำนวน ยี่สิบสี่ ล้าน
และเขาก็ฉลองแชมป์ของหงแดงเลี้ยวภูด้วยการ

ทำเป็นโลโก้ของลิเวอร์พูลเลย
ก็เป็นการฉลองแชมป์ที่รอคอยมานานถึงสามสิบปีนะคะ
คนนี้เลยชื่อว่านายเฉลี่ยวมั่นทอง

ที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เขาบอกเขาเป็นแฟนพันธ์แท้ของลิเวอร์พูลติดตามเชียร์มาตลอด สามสิบ ปีเลย
เคยตัดแต่งอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ
เป็นต้นข้าวในผืนนาให้เป็นโลโก้ของลิเวอร์พูล
แต่ว่าครั้งนี้พอได้แชมป์
ก็เลยทำใหม่อีกหนึ่งแปลง
ลิเวอร์พูลจะรับแชมป์ในบ้านนะคะ
ก็จะเปิดบ้านเจอกับเชลซีวันที่สิบแปดกรกฎาคมค่ะ
พี่เฉลี่ยเขาบอกว่าเชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปหก
นักเตะที่ชื่นชอบก็คือเอียนรัชกับจอนบานนะคะ
แล้วก็เคยมีความคิดเหมือนกันนะ ว่าเชียร์มา สามสิบ ปี ไม่เคยได้สัมผัสแชมป์ลีกสูงสุดเลย เพื่อนก็ล้อว่า เฮ้ย ไปเชียร์ทีมอื่นเถอะ แต่เขาบอกว่าเขารักสโมสรรัก
มากๆรักแบบฝังใจก็เลยคิดว่าไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะจะได้ แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ก็จะเชียร์ต่อไป ครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำแปลงนาเป็นรูปนกลิเวอร์เบิร์ดสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูล
ก็เพื่อต้องการสื่อให้สโมสรและคนทั่วโลกรู้ว่ามีคนไทยคนหนึ่ง
ที่คลั่งไคล้แล้วก็ชื่นชอบสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลอยู่มาก
เขาบอกว่าครั้งหนึ่งเคยลงทุนบินไปที่อังกฤษเพื่อไปชมเกมแดงเดือดที่แอนฟิล
และเกมนัดนั้นลิเวอร์พูลก็ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อหนึ่ง
ก็ไปดูเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ
เหลียวเขาก็อยู่ในกลุ่มลิเวอร์พูลไทยแลนด์นะครับ
ก็มีแผนนะครับว่าแมชรองสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับเชลซี
ทางไร่จะจัดกิจกรรมชมฟุตบอลแมชนี้นะครับ

ซึ่งตอนนี้ก็มีคนตอบรับแล้วกว่า สี่สิบ คน
น่าจะมากกว่านั้นนะครับในช่วงอีกสองสัปดาห์ที่จะถึงนะครับ
ตัวเลขไม่น่าจะหยุดอยู่แค่นี้แล้วก็น่าจะมีการฉลองแชมป์อยู่เรื่อย
ไม่ใช่แค่ที่เพชรบูรณ์ หลายจุดในประเทศรวมทั่วโลกด้วยนะครับ
จะเป็นอีกหนึ่งงานฉลองใหญ่ของแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ
เขารอคอยมานานให้เขาหน่อยนะคะ